เพราะว่าพี่ทิศเป้จะมาแนะนำก๋วยเตี๋ยวที่มีสูตรเด็ด

ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือตกน้ำ

คือชื่อร้านว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตกน้ำ

บอกได้คำเดียวว่าอร้อยอร่อยนะครับ

นำไข่มุกเครื่องดื่มมาใช้แทนเส้นที่บอกนะฮะ

นักศึกษาคณะแพทย์แผนจีนมหาวิทยาลัยพยาว

เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้วนะครับ

ก๋วยเตี๋ยวเรือน่าจะเป็นไข่มุก

เริ่มจากไปซื้อชาไข่มุกมากินก่อนนะครับ

ลองทำขายเพราะเคยเห็นทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วชาไข่มุกกับพิซซ่าชาไข่มุกก็มีแล้ว
ก็ทำก๋วยเตี๋ยวเรือไข่มุกมาขายชามละยี่สิบบาท
ลูกค้าติดใจโพสต์ลงเฟซบุ๊คครับ
เป็นสื่อที่บอกว่าโซเชียลนะครับออกไปกระจอยกระจายไกล

มีคนแห่มาเป็นจำนวนมากนะครับลูกค้าที่มากินก๋วยเตี๋ยวเรือเขาบอกว่า
รสชาติแปลกดี รสชาติแปลกดีแบบ
นี้นะฮะ โดยบอกว่ารสชาติเนี่ยกลมกล่อมเหลือเกินเข้ากันได้ดีกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ ค่ะ
สำหรับใครที่ชอบความแปลกใหม่
อยากจะลิ้มลองก๋วยเตี๋ยวไข่มุก

เราก็ยังคิดรสชาติไม่ออกนะ

จริงมันอาจจะมีความหนึบหน่อยคุณผู้ชม
เพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวมันก็ทำมาจากแป้ง

ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็จะแจกพวกตะเกียบ

เหมือนจะเป็นคล้ายลูกบัวลอยไข่หวานหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
แต่น่าลองน่าลองน่าลอง